วันนี้ชาวบ้านได้ร่วมกันจัดพิธีชาปนกิจศพให้กับครอบครัวห้าศพเหยื่อของในปุ๊ลูกเขยโหดแล้วนะครับ
ขณะที่น้องสาวผู้ตายที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์มาได้นะครับ
ได้เปิดใจเกี่ยวกับปมเหตุที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าเรื่องของสมบัติที่ในปุ๊ให้กับครอบครัว
แล้วก็ได้มาทวงสมบัติคืนนั้น
ทุกสิ่งทุกอย่างทางครอบครัวคืนให้ไปหมดแล้ว

นี่คือวันที่หัวใจของนางสาวสุพัตรากิ่งแก้ว
หรือสุในวัย ยี่สิบห้า ปีแทบแตกสลาย
เพราะชุดดำที่เธอสวมใส่ร่วมพิธีศพนั้น
กลับเป็นศพของพ่อแม่และพี่สาว
ซ้ำร้ายไปกว่านั้นความสูญเสียครั้งนี้
ยังสร้างบาดแผลไว้ให้เธอตายทั้งเป็น
เพราะนายธีรพลปิ่นอมรหรือปุ๊
ไปก่อเหตุยิงป้าของเธออีกสองราย
เสียชีวิตรวมห้าศพในคราวเดียว
วินาทีของการประชุมเพลิงแบบเชิงตะกอนหรือแบบโบราณ
ชาวบ้านหลักร้อยคนที่มาร่วมแสดงความอาลัย
ต่างเข้าให้กำลังใจกับสุและครอบครัว
เพราะหากนับตระกูลกิ่งแก้วแล้ว
ตอนนี้เธอคือผู้นำสายเลือดหลัก
ผู้สืบทอดตระกูล ทั้งๆที่ตัวเธอไม่ได้ต้องการแบกรับภาระเหล่านี้ สุได้เล่าเหตุการณ์อันเลวร้ายให้ฟัง
และชอบทำร้ายร่างกายพี่สาวของเธอเป็นประจำ

ปุ๊มาง้อพี่สาวของเธอแต่เมื่อผิดหวัง
จึงทวงทรัพย์สินที่ครอบครัวได้คืนไปหมดแทบจะทุกอย่างแล้ว
อะไรงอนอะไรโกรธอะไร
พี่ก็บอกก็มึงไปเสพม้ามามึงก็มึงไปล่อม้ามา
กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วกูให้โอกาสมึงกี่ครั้งแล้ว
ก็เฉียงกันไปเฉียงกันมา
จนพ่อก็บอกว่าให้โอกาสมากี่ครั้งแล้ว
จนแบบพ่อนี่เป็นคนที่ไม่เคยด่าใครเลยนะคะ
พ่อบอกว่าให้โอกาสมากี่ครั้งแล้ว
แล้วมันก็จะให้พี่สาวเซ็นเอกสารอะไรสักอย่างนี่แหละ
แล้วพี่ก็บอกพ่อเป็นคนบอกว่า
ไปจะเซ็นอะไปเซ็นที่โรงพัก

ไม่มีที่ว่าอยากได้ไปฟ้องเอาเนี่ยไม่มีไม่มี
พ่อไม่เคยพูดพี่ก็ไม่เคยพูด

หากไม่มีเรื่องสะเทือนขวัญนี้หรือปุ๊ไม่ติดยา
บ้านทรงไทยขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเขตหมู่หนึ่งของตำบลพญาแมน
สร้างขึ้นด้วยเงินกว่า สิบห้า ล้านบาท

และครอบครัวคงได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน
แต่พี่ตอนนั้นพี่ยังพี่สาวยังไม่ยอมก็มัน
มีมาขี่รถแล้วก็มีถือปืนมาวนอยู่แถวบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยยอมกลับไปคืนดี

ตอนแรกนะคะตั้งใจจะแต่งกันเดือนนี้
กะรอบ้านเสร็จแล้วเขาก็จะแต่งกัน
ไม่ไม่ท้องค่ะพี่สาวไม่ได้ท้องนะคะ

ก็มันมีทะเลาะก่อนหน้านั้น

เอาเข็มขัดรัดคอเนี่ยแล้วก็มีก็

ถ้าเขาไม่ติดยา
ไม่ติดเหล้า ไม่มีใครว่า

คือการเกิดแก่เจ็บ
และตายแต่สำหรับการ
ด่วนจากไปโดยไม่ทันได้แม้แต่
ร่ำลากันอย่างเหตุการณ์สลดใจ

มันคงยากแก่การทำใจและการดำเนินชีวิต

และคนในตระกูลที่ยังหลงเหลือ

ดังกล่าวนี้สุดท้ายแล้ว

ที่ปุ๊ได้เสพมากไปจนประสาทร้อน